ส่วนอันนี้เจ็บของจริงค่ะแล้วก็เจ็บอยู่กลางถนนเลย
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะคนขี่มอเตอร์ไซค์กับคนขับเบนส์ ครับ
แล้วทำไมถึงมารุมแบบนี้คะ
ภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมให้ดูนะ
จังหวะนี้พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้ได้
เห็นตรงนู้นไหมนั่นน่ะสีแดงสองคนที่ลงมาจากเบนซ์นะอุ้ย
โอ้โหคือเตะแล้วก็กระทืบเลยนะคุณ
แล้วก็ทืบไปตรงอะไรนะหมวกกันน็อกไง
พี่หยุดยายาพอแล้วพอแล้ว อ้าว

จุดตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงริมถนนสาคร
ที่กระทุ่มแบนของสมุทรสาคร
แล้วทำไมคนขับเบนส์กับคนที่นั่งมาจากเอ่อ
คนที่นั่งรถเบนส์มาเนี่ยถึงลงมารุมกระทืบผู้ชายคนนี้ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์

นั่นน่ะ ได้ภาพได้ภาพมาค่ะบันทึกเหตุการณ์ได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูหน่อยละกันค่ะคลิปนี้
คือรถเบนส์เนี่ยนะคะเขาขับตามหลังมอเตอร์ไซค์อยู่อยู่เลนขวา
ขอดูขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เลยนะคะนี่นี่
เห็นไหมทีแรกอะเบ้นอยู่ข้างหลังแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คือเหมือนกับไปจี้อะจี้ตูดมอเตอร์ไซค์อะ อ่าฮะ
แต่มอเตอร์ไซค์ก็ไปขับซัดขวากับกลางเลยนั้นถนนใหญ่นะฮะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วนู่นก็ขับไปจนแบบสุดมุมกล้องวงจรปิดทีนี้ผ่านไปอีกห้านาที
กล้องอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมเบนส์อะพอขับมาแล้ว
อันนี้คือขับมุ่งหน้าไปฝั่งมหาชัยนะคะ ใช่แล้วก็เริ่มชิดซ้ายแล้วนะฮะ
ซึ่งทีนี้เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชม ทางคนเจ็บเองนะ
เราขอเรียกคนเจ็บว่าคุณเจมส์แล้วกันเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่เกิดเหตุการณ์นี้คือเมื่อวันที่ ยี่สิบ ห้า ที่ ผ่าน มา ผม ก็ เบื้อง ต้น ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานและระหว่างทางฝั่งเบนท์คู่กรณี
เขามาปาดหน้าผมทีนึงแล้วพอรถติดไฟแดงอะ
คันนี้ก็มาปาดเลนขวาแบบไม่ได้ตีไฟเลี้ยว
แล้วผมก็เลยขี่ประกบจะให้จอดมาเคลียร์

ทำไมขี่ไปปาดไปปาดมาแบบนี้
ผมก็เลยขี่ประกบเขาแล้วผมก็ทำสัญญาณมือโบกมือให้เขาชิดซ้าย
ใช่ชิดริมฟุตปาดหน่อยอยากจะขอคุยด้วยหน่อย
ตะโกนไปเลยเมื่อกี้ผมตะโกนไปด้วยจะรีบไปไหน
เมื่อกี้ขับเกือบชนขับเกือบชนแล้วไม่ตีไฟเลี้ยวด้วย
พอตะโกนไปบอกแบบนี้นะปรากฏว่าฝั่งเบนส์มันมีจังหวะไง

จอดแต่ทีนี้เปิดประตูชนอะแล้วจังหวะพอเปิดประตูชนอะ
คนขับเบ้นมีการบอกด้วยหรือจะเอา
แล้วหลังจากนั้นให้คนที่นั่งมาด้วยลงมาล็อกตัวเขาเลย

มอเตอร์ไซค์เขาโดนประตูแบบเปิดกระแทกแล้วมอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วก็ตอนที่กระทืบไปที่หมวกกันน็อกคุณ
หมวกกันน็อกนะไอ้ตรงที่เป็นอะไรนะกระจกด้านหน้าน่ะ
ล้าวเลย อะ เขาบอกโอ้ยถ้ากระทืบ ลงมาเหมือนทะลุ แตกเลยแหละ สุดท้าย ก็พากัน ทำหน้าที่ของผู้ ที่จะ
ถ้ากระทืบลงมาถึงทะลุหน้าเขานะคงเจ็บหนักกว่านี้นะฮะ
ก็เลยถามคุณเจมส์คุณเจมส์อาการเป็นยังไงบ้างอะบอก
ตอนนี้นะหัวผมบวมช้ำมีเลือดข้างในสมองด้วย
ตามเนื้อตามตัวมันมีรอยถลอกเต็มไปหมดเลยค่ะ
ซึ่งตอนเช้ารถก็เยอะพอสมควร
จังหวะนั้นเนี่ยพี่จะถามแค่ว่าจะรีบไปไหนแค่นั้นเองเลย
ใช่แล้วก็เปิดประตูคือเขาไอ้นั่นอยู่แล้วแหละ
แล้วเขาก็จะมีคนนั่งข้างเปิดประตูมาแล้วก็มาล็อกผม
มารวบผมได้ใช่ไหมค่ะเขาก็เปิดประตูแล้วก็รถก็ล้มแล้วก็
ผมก็ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง
นี่ฟังทางฝั่งคุณเจมส์คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ได้รับบาดเจ็บไปแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องให้พื้นที่แหละต้องฟังทางฝั่งเบนส์เขาด้วย
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงกันแน่
เพราะว่าฝั่งเบนส์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าวันนั้นผมมาส่งลูกไปโรงเรียน
ขากลับช่วงกำลังจะเลี้ยวรถมันมีซาเล้งซาเล้งคันนึงมาขี่ปาดหน้าผม
ผมเลยหักหลบกระทันหันผมว่าจังหวะนั้นแหละที่ผมหักหลบอะมอเตอร์ไซค์อะ
มอเตอร์ไซค์ของฝั่งในเจมส์น่ะเขาก็เลยคิดว่าผมจะเหมือนกับว่าขี่ปาดหน้าเขาหรือเปล่าครับ
แล้วเป็นจังหวะที่ทำให้มอเตอร์ไซค์เขาเสียหลักด้วย
แล้วหลังจากนั้นนะฝั่งมอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาตัดหน้าแล้วก็เบรกจะให้ผมชนหลายทีแล้ว
มาถึงไอ้ตรงนี้ฝั่งมอเตอร์ไซค์ขี่มาประกบแล้วโบกมือให้จอดด้วย
ผมก็โมโหเหมือนกันไม่ใช่แค่เขาโมโหอย่างเดียว
ผมเลยบอกคนที่นั่งมาด้วยลูกน้องผมเองให้ลงไปไปทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็น
แต่หลังจากเกิดเหตุแล้วผมก็ยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายกับค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะ

ต่อมาให้ฝั่งเบนส์มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ฝั่งคนขับเบนท์เขาก็พร้อมที่จะเยียวยาผู้เสียหายนะคะ
หลังจากที่คนเจ็บออกจากโรงพยาบาล
คงต้องไปไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักอีกทีหนึ่งนะคะ